นะคะโอ้โหยังเกี่ยวพันกับคดีของคุณแตงโม
ยาวมาจนถึงตอนนี้วินาทีนี้เลยนะคะ

มีเรื่องของยาเสียทรงเสียสาวอะไรวุ่นวายเต็มไปหมดเลย

พอดีนะคะเราได้เจอคุณโมอามีนาค่ะ

เข้ามาบวงสวงนะคะเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องของแขกนั่นเองค่ะ
เธอได้เปิดใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องคดีความของเพื่อนเธอเนี่ยค่ะ
บอกว่าตอนนี้นะคะทุกอย่างเธอก็ไปเจอที่ชั้นอายการนะคะ

ก็ยังเชื่อมั่นในกฎของความยุติธรรมและกฎแห่งกรรมอยู่นะคะ

ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ
เธอบอกนะคะอยากให้ทุกคนมาร่วมกันส่งแตงโมไปบนฟ้าค่ะ
บอกว่าขอบคุณนะคะทางคริสตจักรนะคะแล้วก็พี่เอสุปชัยที่เป็นคนจัดงานให้ค่ะ

คนก็มองนะคะว่าโมอามีนาหิวแสง
อยากให้ยอดคนติดตามเจ้าตัวยืนยันนะคะว่าไม่คิดไปในทางนั้นค่ะ
เขาบอกว่าคุณโมอามีนามีหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะ
ที่จะมาทำให้คดีเนี่ยเขาต้องบอกว่า
อย่างที่บอกมันพลิกทุกตอนเลยอะ

จะพลิกอีกเหรอ นี่ก็พลิกกันมาหลายตลบแล้วอาจจะเป็นเรื่อง
ยาเรื่องอะไรยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ยค่ะ

เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันหนึ่งทุกคนก็
ก็น่าจะรู้เองว่าเป็นยังไง

หนูก็ยอมรับว่าหนูทราบเรื่องก่อนหน้านี้แล้ว

โมรออะไรบางอย่างกำลังเดินทางมาอยู่นิดนึง
เดี๋ยวโมจะทำอะไรบางอย่างเพิ่มแล้วก็ทีนี้เนี่ยโมจะส่งให้ทางผู้ใหญ่หมดละ
มันเหลืออีกแค่อย่างสุดท้ายที่ที่เราจะทำที่เหลือเรารู้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็น สารเสพติดก็ดี
อะไรที่เขาอยู่ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนั้นก็ให้ผู้ใหญ่เป็นคนจัดการเพราะ
หนูก็ยอมรับว่าหนูเข้าไปยุ่งไม่ได้ถ้าเขาจะผิดให้เขาผิดด้วยหลักฐาน และทุกๆอย่างที่มันมัดตัวเขาเอง
นะคะก็เป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดเลยนะคะ หลายคนก็ถามว่าหลักฐานที่โมอามีนามีแล้วก็ยื่นเอาไปให้ผู้ใหญ่เนี่ยคืออะไร
มันเกี่ยวพันกับยาเสพติดหรือเปล่านะคะอันนี้คุยหลังไมค์จริงเนี่ยคือคุณโมอามีนานะคะ
รวมไปถึงคุณแอนนาแล้วก็ฮิปโปเนี่ยเขาได้ทำการแบบหาข้อมูลไว้แล้วเบื้องต้นนะคะ
ซึ่งก็อย่างที่บอกเนี่ยค่ะเอามาพูดในที่สาธารณะไม่ได้
แต่ได้นำเสนอให้ผู้ใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับที่ล่าสุดเรื่องมียาเสียสาวหรือเปล่า